บอกว่าจะไปรับเอกสารอย่างหนึ่ง
ที่เป็นเอกสารมาส่งสดร้อนเลย
แล้วเอกสารที่ว่าเป็นเอกสารร้องขอความเป็นธรรม

แล้วก็มีการมอบเอกสารกันในรายการเลยใช่ไหมคะพี่อุ๋ย
อุ๋ยก็เลยกลายเป็นพยานในการส่งมอบเอกสาร

ความเขาตั้งแต่หนีออกจากโรงพยาบาลไปเขาก็ไม่ได้ติดต่อเหมือนกันนะฮะ
ก็ออกคลิปสองคลิปเสาร์ศุกร์เสาร์ที่ผ่านมา
มีญาติเสียแป้งติดต่อมายังทนายชัชวาน
บอกว่าเสียแป้งเขาอยากส่งหนังสือไปถึงนายก
เพื่อขอความเป็นธรรมเหมือนกับในคลิปที่เขาพูด
เมื่อวานพี่อุ๋ยได้เปิดดูเอกสารด้านในไหม?

เพราะว่าท่านธนกิจบอกว่าเขาจ่าหน้าซองถึงนายก

กล้าเปิดต้องไปทำเนียบแล้วก็ไปถามนายกก่อนว่าจะเอายังไง

เปิดแล้วค่ะคุณผู้ชมอยากรู้ไหมคะว่าเอกสารที่ว่านี้
เขียนเอาไว้ว่าอย่างไรบ้างและเป็นลายมือของเสียแป้งจริงไหม
แล้วลงชื่อแบบเสียแป้งเลยไหม
อันนี้อะไรใบตอบรับเรื่องราวร้องทุกข์ ใช่ค่ะ
คือล่าสุดวันนี้ค่ะสำนักประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับเรื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ
จดหมายที่ร้องเรียนเสียแป้งเขียนเอง
เขียนด้วยลายมือของเสียแป้งที่หัวกระดาษเขียนเดือนพฤศจิกายนพศสอง
บรรทัดต่อมาเขียนว่าเรียนนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ดรธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรี
ข้าพเจ้านายชวลิตทองด้วงก็คือเสียแป้งนะคะ ครับ
เป็นนักโทษชายที่หลบหนีออกจากเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
ขอร้องเรียนมายังผู้บริหารประเทศไทย มีข้อความที่จะบอกกล่าวดังต่อไปนี้
คุณผู้ชมลองดูค่ะไล่เรียงเป็นข้อเลยนะคะสำหรับเอกสารนี้
ข้อหนึ่ง ร้องเรียนเรื่องการไม่มีความเป็นธรรมในการประกันตัวผู้ต้องหาทุกคนทั่วประเทศไทย
ไม่เป็นบรรทัศน์ในการให้ประกันตัวต่อสู้คดี
อันนี้เหมือนเรียกร้องเผื่อคนอื่นด้วยที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการร้องขอประกันตัว
แต่ความจริงเขาระบุชื่อหน่วยงานมานั่นแหละแต่ก็ต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้ก่อนให้ความเป็นธรรมกับหน่วยงานอื่นเขาด้วย
ข้อสองใส่ชื่อคนมานะคะ คนคนหนึ่งก็แล้วกันเราไม่เอ่ยชื่อนะคะ
บอกว่าคนนี้ เอาทรัพย์สินผู้ต้องหาตามเอกสารที่กล่าวอ้าง
ข้อสามมีชื่อคนอีกแล้วค่ะ มีชื่อคนคนนึงแล้วก็เขียนต่อว่า
เรื่องจับอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เรียกรับเงิน ห้าหมื่น บาทเพื่อแลกกับคืนอาวุธและปล่อยตัว
ผมได้ฝากเงินไปกับคนคนนึงและอีกคนนึงได้ฝากอาวุธปืนกลับมากับคนคนนึงเอามาให้ผม
และเอาเงินชาวบ้านอีกหลายคนดูได้จากเอกสารที่แนบมา
ข้อสี่ค่ะเอามีชื่อคนอีกแล้วนะคะ สองคนเลยค่ะ สองคนนี้เสียแป้ง ขอร้องเรียนและเรียกร้องมาว่าทำไมสองคนนี้ขายสินค้าให้นักโทษเกินราคาที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด
ทำไมทำร้ายร่างกายนักโทษที่ชื่อว่าใส่ชื่อมาด้วย
ข้อห้าค่ะเรือนจำกลางจังหวัดจังหวัดหนึ่งแดนหกทับสองได้ทำการทรมานนักโทษนะคะ

ซื้อของไม่ได้กักขังตามอำเภอใจ
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนอยู่ไหนต้องเข้าไปดูแลและคุ้มครองด้วย
ข้อหกค่ะ รื้อฟื้นคดีของคนคนนี้ได้ไหม

ข้อเจ็ดค่ะให้ชื่อมาอีกแล้ว
คนคนนี้เป็นลูกพี่ของอีกคนนึง เรียกเงินผมห้าแสนบาท
ผมไม่ให้จึงฟ้องมาที่ผมคนเดียว
ทวงความยุติธรรมให้แก่กระผมและชาวไทยด้วย
กระผมจะกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอีกครั้ง
ลงชื่อชวลิศทองด้วงผู้ร้องทุกข์เสียแป้งเขียนเอง
ลงชื่อตัวเองแล้วก็โอ้โหมีรายชื่อหลายคนที่เราไม่สามารถอ่านออกอากาศได้
ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะฮะส่วนใหญ่ ใช่

ตำรวจหรือว่าอายการหรือว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำอะไรก็แล้วแต่
เรือนจำจังหวัดไหนอะไรอย่างนี้เราก็ยังไม่กล้าเปิดเผยนะคะ

ถูกต้องฮะนี่นะก็ร้องแทนเพื่อนด้วย
ใช่อย่างที่มิ้วบอกร้องแทนหลายคนที่เป็นนักโทษ

เรือนจำเขาเคยส่งหนังสือไปเรื่องที่ว่ามีตำรวจไปอะไรรีดไถเงินอะไรของเขาเนี่ย
ใช่ไหมอันนี้ก็เลยส่งมาซะเยอะเลยนะฮะ
ก็ก่อนอื่นอันดับแรกเนี่ย
ต้องเอาไปเปรียบเทียบก่อนว่ามันใช่ลายมือของในแป้งนาโนดไหม
เพราะเขียนด้วยลายมือเลยเนอะเอกสารนี้นะคะ

ก็เลยย้อนไปเปรียบเทียบกับลายมือ
เพราะว่าในเรือนจำเขาจะเขียนเป็นลายมือออกมาใช่ไหม
กลับไปดูตอนที่เขาเคยทำเรื่องร้องเรียนมาเนี่ยฮะ
คือมันมันเหมือนกันลายมือเดียวกันลายเซ็นเหมือนกัน
คล้ายกันเนี่ยท่านธนกิจบอกนะฮะ
เพราะฉะนั้นเชื่อได้ว่าเป็นคนเดียวกัน
เสียแป้งนาโนตเขียนมาจริงนะครับ
เคยเขียนร้องเรียนเอาไว้เมื่อ ยี่สิบสอง มีนาคมปี สองห้าหกหกนี่แหละฮะ
ต้นปีนี้ตอนยังอยู่ในเรือนจำนะฮะ
แล้วก็ฉบับล่าสุดคือตอนที่หนีออกมานะฮะ
แล้วก็เขียนส่งมาใส่ซองมานะครับ
ขณะเดียวกันณวันนี้เนี่ยเป็นเพียงการรับเรื่องผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ
ดรธนกฤษจิตอารีรัฐบอกว่ายังไม่มีการเรียกใครมาพบหรือว่าตรวจสอบอะไรนะครับ
เพราะกรณีนี้มันก็เหมือนกับกรณีการร้องเรียนของเคสอื่นทั่วไปนั่นแหละ
ที่ร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดต่าง
หรือว่ามาร้องที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของธรรมเนียบรัฐบาลที่กรุงเทพ
ก็ต้องดำเนินการตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไป
แต่เท่าที่ได้รับข้อมูลเนี่ย ดรธนกิจบอกว่า
ตัวเสียแป้งเองปัจจุบันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะ
แต่เขาก็ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของเขา

แล้วเขาก็พร้อมที่จะกลับมามอบตัว
ถ้าเห็นว่าทางการเนี่ยมีความจริงใจ
ในการที่จะดำเนินการเรื่องราวต่าง
ที่เขามองว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
เท่าที่ ทราบเบื้องต้น
ก็จะมีเจ้าที่ตำรวจหลายลายนะครับที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็มีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางทางท่านอายการด้วย
นะครับก็มีชื่อคนคนเหล่านี้อยู่
วันนี้ถ้าตัวละครมันเริ่มเปิดแล้วเนี่ย

อย่าลืมนะครับว่าการที่เขายังหลบหนีอยู่
เกิดถ้ามันมีเหตุอะไรที่จำเป็น

ด้วยความไม่ยอมเนี่ยอย่าลืมว่า
การลงทุนของเขาในครั้งนี้คือการ ทวงความยุติธรรมถูกไหมครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มีชีวิตอยู่ที่จะมาทวงความยุติธรรมเนี่ย
แล้วลองถามว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะมันจะได้ผลประการใด

ผมยืนยันจะยืนจะจะยืนยืนอยู่เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

นอกจากอายการบอสที่เป็นคนที่เขาเอ่ยชื่ออยู่เนี่ย
เขาบอกไปมีมีอีกคนนึงที่เรียกเขาห้าแสนอีก